แต่มากันที่ข่าวดีของชาวนากันก่อนเลยครับโดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.
มีมติเห็นชอบให้จ่ายเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ
และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว
ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท
วงเงินรวม ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทครับ
โครงการนี้จะจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท

เป้าหมายเกษตรกรกว่า สี่ล้านหกแสนครัวเรือน
ที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ปลูกข้าวนาปี
ปีการผลิต หกหกหกเจ็ด ไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรครับ
เงินเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีชาวนาได้ในวันอังคารหน้า ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ครับ

โดยทางกระทรวงมหาดไทยดำเนินการต่อยอดนโยบาย
การจัดระเบียบสังคมและปราบรามผู้มีอิทธิพล
ครอบคลุมปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหานี่นอกระบบ

เพื่อแก้ปัญหาการทวงถามหนี้โดยมิชอบด้วยครับ
ทางกระทรวงมหาทัยเปิดให้ลูกหนี้นอกระบบ

หรือให้ราชการแก้ปัญหา
ได้ลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือ
ผ่านเว็บไซต์ของกระทรวงมหาดไทย
โดยไปลงทะเบียนได้ตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคมนี้
เป็นต้นไปนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หรือจะไปติดต่อลงทะเบียนด้วยตัวเอง
ณที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตได้ทุกแห่งเช่นกันครับ
มีเบอร์ด้วยนะครับคุณผู้ชมเบอร์สายด่วน
ศูนย์ดำรงธรรม หนึ่งห้าหกเจ็ด โทรไปสอบถามได้ครับ

ในช่วงเทศกาลลอยกระทงที่กำลังจะมาถึงนี้
ใครจะขึ้นเครื่องบินไปที่เชียงใหม่

โดยช่วง ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ทางท่าอากาศยานานาชาติเชียงใหม่
แจ้งว่ามีเที่ยวบินยกเลิกและเปลี่ยนแปลงเวลาการบินทั้งหมด
เที่ยวบินหรือเทียบเท่าร้อยละสี่สิบเจ็ดของเที่ยวบินทั้งหมดเลยนะครับ
เป็นการยกเลิกเนี่ยร้อยเอ็ดเที่ยวบิน
ในประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด เที่ยวบิน แล้วก็ระหว่างประเทศ ยี่สิบสี่ เที่ยวบิน
มีเที่ยวบินที่เปลี่ยนแปลงเวลาบินเนี่ยห้าสิบเก้าเที่ยวบิน
โดยเป็นในประเทศ ห้าสิบเอ็ด เที่ยวบินและระหว่างประเทศ แปด เที่ยวบินครับ
สาเหตุที่ต้องมีการยกเลิกหรือว่าเลื่อนเวลาก็เพราะว่าต้องการหลีกเลี่ยงโคมลอย
หรือว่าวัตถุอื่นที่ถูกปล่อยขึ้นสู่อากาศในช่วงเทศกาลลอยกระทง
แม้จะประกาศให้พื้นที่สนามบินเป็นพื้นที่สีแดงห้ามปล่อยโคมลอยเด็ดขาดแล้วก็ตามนะครับ